เก็บเสียงกรี๊ดเอามาเอามาทางนี้เลย
เอามาช่วยเชียร์คู่นี้กันหน่อยนะ
น้องนายนพัฒน์แล้วก็น้องใบเฟิร์นนั่นเอง

ชิลกินอาหารชิล
ที่เยาวราชคนแถวนั้นอดเขินกันไม่ไหวนะ

ก็มีนายนพัฒน์ไปช่วยจัดแจงด้วยตัวเองด้วย
งานนี้หลายคนอดแซวไม่ได้บอกว่าอุ๊ยตายแล้วนี่มาช่วยกันปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกต้นรักกันคะเนี่ย

แล้วเมื่อคืนนี้ค่ะน้องนายเขาก็มีคิวมาออกอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ที่ตึกมหานครเนาะ
เปิดใจเป็นครั้งแรกเลยหลังจากสถานะกับสาวใบเฟิร์นเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
ตอนนี้เราไม่ใช่เพื่อนกันแล้วแต่จะเป็นอะไรเนี่ยก็ต้องรอฟังเขานะ
ถูกถามไปก็เขินไปเหมือนกันบอกว่าเดทแรกน้องนายกับใบเฟิร์นเป็นยังไงบ้าง

น้องก็บอกว่าเป็นกิจกรรมง่ายค่ะอยากจะแบบใช้เวลาร่วมกัน
พอคนถามว่าแล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ที่บอกว่าข้ามเส้นความเป็นเพื่อนไปแล้วเนี่ยมันถึงขั้นไหนแล้ว
น้องนายบอกเลยว่าตอนนี้พี่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพราะว่าอยู่ในช่วงเดินหน้าทำคะแนนอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องต้นไม้ที่ไปช่วยใบเฟิร์นจะเป็นต้นรักเหมือนที่หลายคนแซวหรือเปล่า
ไปฟังทุกคำตอบจากนายนภัสค่ะ ค่ะ

เดทที่เยาวราชเป็นไงคะ ขนมปังอร่อยครับขนมปังอร่อยครับ ถือเป็นเดทแรกเป็นเดทแรกที่ทุกคนเข้าใจไหมคะ
ดีครับดีดีมีมีความสุขครับมีความสุข เขินบ้างไหมคะอยู่ด้วยกันสองคนกับเดทแรก ก็น่าน่าน่าจะเขิน
คิดว่าคะแนนครั้งนี้คือยากไหมคะการทำคะแนนของเรา อืม ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าลองไปถามเขาดูนะว่าให้คะแนนเท่าไหร่ อืมถ้าพี่แจ็คไป
เอาจริงนะเดทแรกกับที่ที่แบบว่าสาธารณชนเยอะขนาดนั้นเนี่ย
ถือว่าแบบว่าทั้งคู่ก็แบบว่าเปิดใจจอยเหมือนกันแล้วก็เปิดเผยด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าแน่นอนว่าตอนเดินชิวบรรยากาศนู่นนี่
เชื่อว่าอยู่ในสายตาทุกคนที่แบบจับจ้อง

กินขนมปังก็ต้องแบบอุ๊ยอย่างนี้เนอะ

ตอนนี้ทุกคนอยากรู้เรื่องใบเฟิร์นกับนายแบบเยอะมากจริงค่ะ